เดตเรื่องราวข่าวเศร้าในวงการบันเทิงกันหน่อย
ใช่ค่ะ เพิ่งจะได้รับรายงานมานะคะว่า นะครับ

เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะ
ตีสองครึ่งด้วยวัยเจ็ดสิบสามปี
เสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวที่บ้านนะคะ

หลายคนก็จะรู้จักกันดีในฉายาของ
พระเอกซาดิตบ้างล่ะผู้กำกับซาดิตบ้างล่ะ
หรือที่หลายคนคุ้นหูกันคือผู้กำกับตบจูบ
คือภาพละครที่อาเปี๊ยกกำกับเนี่ย
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนพระเอกก็จะร้ายๆหน่อย
อาจจะมีตบตีนางเอกบ้างทำร้ายบ้าง
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ปิดท้ายด้วยการจูบนางเอกบ้าง
ทำดีบ้างแล้วนางเอกก็ใจอ่อน
ก็เลยถูกเรียกขนานนามว่าเป็น ผู้กำกับตบจูบนะคะ ครับ
แล้วก็เนี่ยเป็นคุณพ่อของพี่อ้อมด้วยนะคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามความคืบหน้าได้ในบันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะ